คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาตกเป็นข่าวคึกโครมเลยนะคะ
สำหรับกล้องห้วยไร่ที่ถูกคุณอารีเมลบี้ผู้จัดงานคอนเสิร์ตในต่างประเทศ
หอบเอาหลักฐานนะคะเข้าฟ้องร้องต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าหนุ่มก้องห้วยไร่เนี่ยเบี้ยวคอนเสิร์ต

โดยทนายความบอกว่านักร้องหนุ่มติดงานแสดงคอนเสิร์ต
ไม่สามารถเดินทางมาได้ด้วยตัวเอง
พร้อมกับฝากขอโทษคู่กรณี
และยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนหนึ่งมาจากความผิดพลาดทางการสื่อสารของตัวเอง
ซึ่งยินดีจะคืนเงินค่าจ้างทั้งหมด
แต่ในส่วนค่าความเสียหายที่คู่กรณีฟ้องร้องตรงนี้
อยากจะขอนัดคุยเจรจานอกรอบกับทางคุณอารีอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นทางฝั่งของทนายความส่วนตัวของคุณก้องห้วยไร่นะคะ

ด้านคุณอารีผู้จัดงานคอนเสิร์ตก็ยินดีค่ะ
ที่จะรับนัดเจรจานอกรอบกับหนุ่มกล้อง
แต่ยังคงยืนยันที่จะให้นักร้องหนุ่มออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ด้วยการอธิบายให้แฟนคลับทั้งในและต่างประเทศที่รอชมคอนเสิร์ต
ได้ทราบถึงเหตุการณ์ได้ทราบถึงสาเหตุการเบี้ยวงานคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ซึ่งตัวเขาเองก็ยินดีที่จะให้อภัยหนุ่มกล้องนะคะ
คือต้องบอกว่าเป็นคดีที่ค่อนข้างตกออกตกใจหลายคนเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าการเจรจานอกรอบในครั้งนี้
จะยุติและจะจบลงด้วยรูปแบบไหนก็ขอให้คุยกันดีแล้วกันเนาะ
ขอให้จบด้วยดีนะคะจะได้มีงานทำเงินต่อทั้งคู่นะคะคุณค่ะ